พัทธลุงค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นไปที่เชียงใหม่กันบ้าง
มีแม่คนนึงมาคลอดลูกอยู่ในห้องน้ำชาย

ทิ้งลูกเอาไว้ที่ฝาชะโครกนะแล้วแม่หนีหายไป
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
เด็กตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนแม่เนี่ยตำรวจก็ไปตามหาค่ะ

โดยตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้ง
จากนายธนากรไอฮานอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งนายธนากรเข้ามาใช้บริการห้องน้ำ

ทีนี้พอเปิดประตูไปก็พังงะตกใจค่ะ
เพราะว่าที่ชักโครกเนี่ยมีทารกแรกเกิดเพศหญิง
อยู่ในชักโครกเลยคือสายรกยังอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วในจุดที่เกิดเหตุเป็นห้องน้ำชายห้องแรก

ยังติดอยู่ตามฝาชะโครกติดตามพื้นตามผนัง
โดยนายสุรพลคำวงศาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากตำรวจ
ว่ามีคนไปเจอทารกแรกเกิดบริเวณห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบไปตรวจสอบค่ะ
ก็นำทารกขึ้นมาจากชักโครกแล้วก็เอาผ้าห่อเด็กเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ตอนนี้เด็กกำลังอยู่ในการดูแลในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเด็กเนี่ยอุณหภูมิร่างกายต่ำ ครับ
เนื่องจากถูกทิ้งเอาไว้ ในชักโครกเนี่ยหลังจากคลอดมาแล้วนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
โดยเรื่องนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกเกษมสิทธิ์ต่อกัน
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
บอกว่าก็จะให้ตำรวจชุดสืบสวนตามหาตัวแม่รายนี้
แล้วตำรวจก็ให้ข้อมูลด้วยบอกว่าในพื้นที่ของสภเชียงใหม่
มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ทุกจุดเลยน่าจะตามหาได้ไม่ยาก
แล้วก็บอกด้วยนะคะคิดว่าแม่คนนี้น่าจะมาเดินเที่ยวที่ถนนคนเดิน

แล้วก็ปวดท้องคลอดกระทันหันก็เลยมาเข้าห้องน้ำแล้วก็คลอด
ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าตามตัวมาได้เนี่ยจะมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมข้อมูลล่าสุดคือตอนนี้เนี่ยเจอตัวแม่แล้วค่ะ
นำตัวมาสอบปากคำที่ห้องสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่แล้วด้วย

พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
จะมาสอบปากคำด้วยตัวเองบ่ายนี้เลยนะคะ